ใช่แล้ววันนี้นะคะร้านที่เราจะนำเสนอคุณผู้ชม
เป็นร้านขนมไทยแล้วก็เบเกอรี่นะคะ
จากร้านที่มีชื่อว่ารสพิชา

เขารับจำนวนจำกัดไปแต่ละรอบนะคุณผู้ชม
เขาจะเปิดลิสต์เมนูลูกค้าประจำสัปดาห์ให้ลูกค้าได้ดูแล้วสั่งจองล่วงหน้า
ร้านพิชาเนี่ยเขาจะทำตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ
เพื่อว่าควบคุมมาตรฐานแล้วก็คุณภาพ
เมนูที่แนะนำมาดูกันดีกว่าคุณ

แล้วก็มีเค้กลิ้นจี่หน้านิ่ม
ขนมไทยก็มีเปียกปูนกะทิสด

สั่งซื้อได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หรือว่าถ่ายภาพเก็บไว้นะจ๊
ครับ อ้าวคุณผู้ชมครับใครที่จดไม่ทันแชะก็ไม่ทัน สองสามแชะ

คุณจะฝากร้านหรือจะไปดูร้านที่จะสั่งอาหารกัน
ก็เข้าไปในนั้นได้เลย
ต้องค่ะเราก็จะช่วยโปรโมทแล้วก็รีวิวสินค้าแบบนี้

แล้วเดี๋ยวเราจะต้องก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนะคุณผู้ชม